ชีวิตมีค่านะครับดังนั้นต้องใช้ชีวิตให้มีสติแล้วก็ไม่ประมาท
อย่างคุณลุงคนนี้ครับคือเขาเนี่ยเจอกับความท้าทายและความยากในการใช้ชีวิต
เขาไม่ได้มีหลังตรงแบบเราสามคนหรือว่าอย่างคุณผู้ชมนะครับ
หลังคุณลุงเนี่ยคดโค้งแบบ เกือบจะติดพื้นนะพี่อุ๋ยพี่มิ้วคุณผู้ชม
แล้วคือแต่ละวันการใช้ชีวิตการเดินเหินยากลำบาก
มีคนไปเจอเจอก็เลย ถ่ายคลิป อ่า
แล้ววันนี้ฮะไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยลงพื้นที่เพื่อไปตามหา

อาการที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรแล้วรักษาได้หรือเปล่า ดูฮะ ครับ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ แม้ตอนนี้จะไม่ชนะ ไม่มีคำว่าอ่อนแอ แม้วันนี้จะมีน้ำตา เห็นไหมฮะ เนี่ยโอ้ย คือ ไม่ใช่แค่หลังโก่งหลังค่อมธรรมดานะ นี่ลงไปถึงเข่าเลยนะ โอ้โ ฮครับ แทบจะหักปักพื้นเลยนะฮะ แล้วเดินอยู่คนเดียวไม่ได้มีใครประคองไม่ได้มี
ดูแลด้วยนะคะ ใช่ครับ ต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ช้าๆแบบ แล้วแกจะมองทางยังไง
นี้ครับถึงบอกว่าพวกคนที่ตีกันหัวร้อนเนี่ย
คุณไม่รักชีวิตคุณดูนะคนที่เขามีชีวิตที่ยากลำบากเนี่ย

ยังออกมาใช้ชีวิตมาเดินมาทำอะไรข้างนอกนะ

นี่คือบรรยากาศที่ตลาดสดวัดศรีอมตะนคร
อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ

คุณลุงที่หลังโก่งหลังโค้ง
จนหัวคุณลุงแทบจะหักปักพื้นเนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะมีอาการป่วยอะไรหรือเปล่า
คนที่เขาเห็นก็อดจะสงสัยและสงสารไม่ได้
จ้องมองเลยครับจนกระทั่งพอจะได้ข้อมูลว่า
ลุงชื่อลุงวี ลุงวีครับพี่ๆคุณผู้ชม ลุงวี
อายุห้าสิบเจ็ดแล้ว เดินได้ช้า
ช้าหน้าเนี่ยแนบชิดติดเข่า ที่เห็นชัดคือหลังที่โก่งโค้งลงมา อืม
เกือบติดขา เขาไปเจอที่ตลาดสดวัดศรีอมตะนคร
ใช่ครับ เนี่ยฮะ ที่พานทองชนบุรีเหรอ
ไปเจอคุณลุงเจอเดินแบบนี้อยู่ในตลาด
แล้วบางครั้งจะเห็นคุณลุงมาพร้อมกับเหมือนกับกระป๋องใส่เงิน
คนก็เลยมีทั้งความสงสารและสงสัยไม่รอช้าครับ
คุณมะเหมี่ยวสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ครับ
ลงพื้นที่แล้วไปคุยกับคุณแจ็ค
คุณแจ็คคนนี้คือใครเป็นพ่อค้าขายลาบ
พ่อค้าอยู่ที่ตลาดวัดศรีอมตะนครที่พานทองชลบุรีนั่นแหละครับ
เป็นเจ้าของคลิปก็เลยต้องไปคุยไปถามหน่อย

ใช่ครับคุณแจ็คก็เลยบอกว่านี่แหละนี่คือลุงวีนะ
แล้วเห็นแบบนี้มาหลายปีแล้วลุงแกจะเดินมาในตลาด
มาพร้อมกระป๋องเงินพอจะเห็นไหมฮะพี่คุณผู้ชม
มาพร้อมกระป๋องเงินนะกระป๋องเล็ก
แต่ไม่ได้เดินตั้งใจแบบเจาะจงขอเงินโดยเฉพาะ
ไม่ได้แบบมารบกวนใครมาขอพ่อค้าแม่ค้าให้เขารำคาญใจ

บางครั้งเราอาจจะเจอคนที่มาขอทานแล้วมาแบบมาล้อมหน้าล้อมหลัง
มาประชิดตัวมาประชิดตัวคุณลุงไม่ใช่แบบนั้น
ลุงไม่ใช่แบบนั้นครับลุงก็จะเดินไปเรื่อย
รบกวนใครเลยไม่รบกวนพ่อค้าแม่ขาย
และลูกค้าหรือประชาชนที่มาเดินตลาด
คนที่เห็นถ้าเขาสงสารก็หยอดเงินให้บ้าง
บางคนไม่มีเงินสงสารกลัวลุงจะกินไม่ได้
ไม่รู้จะมีอะไรกินไหมเย็นนี้ค่ำนี้
ให้ข้าวก็มีครับ ให้น้ำให้ขนม
แล้วแต่ครับ น้ำจิตน้ำใจส่วนใหญ่จะมาจากร้านค้าต่างๆเหล่านี้แหละครับ
ถามว่าอ้าวพี่ครับแล้วลุงเข้ามาจากไหนเนี่ยลุงวี
พี่แจ๊คบอกว่าส่วนตัวผมก็ไม่รู้นะว่าลุงวีเข้ามาจากไหน
แต่จะเห็นแบบนี้ภาพแบบนี้ในตลาดเนี่ยสัปดาห์ละ สองสาม วัน
แล้วก็เห็นว่าเวียนไปที่ตลาดอื่นๆในพื้นที่บ้าง ครับ
สงสารไหมพี่ถามตรงสงสารครับพี่แจ็คบอกเลย
เพราะว่าคือแหมลุงเขาตัวพับตัวงอไปขนาดนั้นน่ะ
แล้ว ดูมือดีๆนะฮะ มือของลุงจะมีถุงอะไรบางอย่างที่สวมอยู่ แกก็อยู่ท่านี้อะครับ
สีขาวนี่นะเห็นไหม ใช่ครับพี่ นั่นคือถุงสวมมือเพื่อช่วยพยุง
มือหนึ่งมีถุงสวมมือช่วยพยุงเพราะบางทีมือลากพื้นไปป้องกัน
อีกมือหนึ่งถือกระป๋องเงินฮะ ก็เลยอัดคลิปลงไปในโซเชียล
แล้วก็กลายเป็นประเด็นคนสงสารไปแสดงความเห็นอกเห็นใจกันเยอะเลย
นั่นคือพี่แจ็คพ่อค้าร้านลาบ อีกคนที่เราไปเจอเจอคือลุงเขียวครับ
ลุงเขียวเนี่ยเป็นเพื่อนของลุงวี ลุงเขียวพิการขาซ้ายขาดเพราะว่าโดนระเบิด
รู้จักกับลุงวีครับสองคนนี้มาจากเพื่อนบ้านเป็นคนกัมพูชาคนเขมร
เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อ ลุงวีเขาเนี่ยพิการจากการเล่นกีฬา
สิบปีที่แล้วกระโดดตบวอลเลย์บอลแล้วตกลงมาหลังกระแทกพื้นอย่างแรงฮะ
โหเหรอคะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พิกลพิการครับ
หลังโก่ง เก้าสิบ องศาเหตุเพราะเล่นกีฬาตบลูกวอลเล่แล้วกระแทกตอนจังหวะที่แบบร่วงตกลงมา
ก็เลยหลังพับหลังงอแบบนี้นานเป็นสิบปีแล้ว
คนที่ไปต่อว่าต่อขานบอกว่าโอ้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าหลอกคนให้เห็นอกเห็นใจหรือเปล่า
เพื่อนของลุงวีเนี่ยยืนยันบอกว่าลุงวีเขาไม่ใช่มิจฉาชีพนะคุณ
เขามีลูกเมียนะเขามีครอบครัวนะ แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายที่พิการแบบนี้
หาเงินยังไง สมมุติว่าเป็นเราแบบนี้ ค่ะ
เราจะไปสมัครหางานจากไหนล่ะก็เลยต้องมาเดินขอเงินเรียรายตามตลาดครับ
ทุกวันนี้ยอมรับว่าเพื่อนสู้ชีวิตมากใช้ชีวิตยากลำบากแล้วก็ต้องอดทนฮะ
ชีวิตเลือกไม่ได้ เคยมาหาเงินด้วยกัน
ลุงเขียวเล่าให้ฟังบางครั้งนะตากแดดแล้วช่วงนี้หน้าฝน
กระหน่ำซัดลงมาก็ตากฝนร่วมกัน
แล้วลุงทำยังไงครับเนี่ยให้กำลังใจกันสิ
สองคนเนี่ยก็มาจากเขมรเหมือนกันแล้วก็มาเจอเจอ
และความลำบากของร่างกายพิกลพิการไม่ต่างกัน
เวลาเหนื่อยและท้อก็ให้กำลังใจกัน
จะลุกจะนั่งก็ช่วยเหลือกันเท่าที่ช่วยได้
เพราะว่าก็จะค่อนข้างทุลักทุเลนะครับ
ลุงเขียวเล่าแบบนี้ฮะ เคยเห็นครับ เขาเป็นใครอะไรยังไง สมัยก่อนเนี่ยแต่ผม ฟังเสียง
ก็แบบ ติดเอวแบบนี้ ไอ้คนที่อยู่ซอยไดมอนด์ผมรู้จักกันแบบมานี่ก็คุยเล่นมาวัน วันเสาร์วันไอ้นี่มาเจอแล้ว นี่นะฮะ คุณผู้ชมครับ
คุณสุชาดาไปเจอลุงมาแล้วใช่ไหม ไปเจอลุงมาแล้ว

บ้านเป็นห้องเช่าอยู่ที่บ้านสวนในตัวเมืองชนนั่นแหละครับ ครับ
โอ้โหแล้วไปที่พานทอง
พี่ครับคุณผู้ชมฮะ ครับ นี่คือลุงวีใช่ไหม

เวลาจะนั่งเวลาจะลุกเวลาจะยืน

ลุงลุงจะนั่งจะยืนยังไงเนี่ย
ดูครับคุณลุงลองสาธิตให้ดู

เหยียดขานี่ก็ใช้เวลานานนะครับ
ถ้าเป็นเราสามคนอยากลุกปุ๊บเราลุกได้เลย

ต้องค่อยใช้เวลาค่ะ
คุณสุชาดาไปเจอลุงวีที่ตลาดนินจานะ
คนละตลาดกับที่เขาถ่ายคลิป
ใช่แล้วก็บอกว่าคุณลุงแกต้องเหมือนแบบ
เดินได้ห้าเก้าหกเก้า
แล้วนั่งยองเพื่อดูทาง
ไม่งั้นไม่รู้มองทางไม่เห็น